คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องของการปรับตัวกันหน่อย
หลายคนแน่นอนแล้วฮะได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าถูกไหม
ไปดูกับคนคนนี้นะครับเขาได้รับผลกระทบจากโควิด๑๙
แต่เขาก็ไม่ย่อท้อนะปรับเปลี่ยนเปิดร้านขายส้มตำแล้ว
บอกเลยว่าลีลาเขาเด็ดแล้วที่เด็ดไปกว่านั้นคือชื่อร้านครับ
พ่อค้าแม่ค้า จริงแล้วคุณสังเกตถนนตรงนั้นให้ดีนะ แซ่บจริง
จะมีรอยรถเบรก ดังเอี้ยรอยล้อรอยเบิร์นยาง
เจอเบรกแบบนี้ก็ต้องเบรกเหรอคะ ดู นี่ ต้องเบรกเพื่อแวะเข้าไปกิน
เพราะว่าจูงใจจริงลีลาเสื้อผ้าไม่มีใครยอมใครเด็ดจริง
แล้วที่เด็ดไปกว่านั้นคือชื่อร้านว่าผมไม่กล้าพูด
ทำไมล่ะ ส้มตำของเขามีชื่อว่าร้าน ร้านส้มตำแตกใน ว่า
ชื่อร้านเขาจริง เดี๋ยวดิฉันก็ไม่เห็นว่ามันจะแปลก
คิดอะไรคุณคิดอะไรส้มตำเวลาตำเนี่ยน้ำมะเขือเทศ
มันก็จะต้องแตกอยู่ในครกใช่แล้วพอตักเข้าปากแล้ว
น้ำลายแตกในปากโอ้เห็นไหมคิดแบบนั้นก็ได้
อย่างที่บอกคนสัญจรผ่านไปผ่านมาต้องแวะทานเจ้าของร้านเขาเล่าว่าก่อนหน้านี้ตัวเขาทำธุรกิจมาหลายอย่างนะ
ไม่ว่าจะเป็นรับจัดงานแต่งงานหรือว่าเปิดร้านตัดผมก็ดำเนินธุรกิจไปได้ดีแหละ
แต่พอมาเจอโควิด สิบเก้า แบบนี้ทุกอย่างสะดุดหมดเลย จากเดิมที่มีรายได้เดือนหนึ่งเขาบอกว่าเขามีรายได้เป็นแสนอยู่นะ
แต่งชุดไทยมาขายส้มตำพร้อมกับไร่รำโอ้นี่คงนอนน้อยขายทั้งวันเลย
คิ้วเขาสูงจังเลย แต่งหน้า อุ้ยน่าทานอะ เยอะแยะเลย น่ากินนะ เออแต่เมนูของเขาเนี่ยน่ากินน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ
ที่สำคัญคือเขาเนี่ยนะฮะก็ใส่ใจเรื่องความสะอาดกันด้วย
แล้วนี่ความแซ่บของส้มตำนี่ไม่ต้องพูดถึง สุดยอด โอ้ดูดูอะดูก่อน
เลยนี่ ใครที่เป็นสายส้มตำเห็นแบบนี้น้ำลายไหลอะ จริงเนอะทุกวันนี้เขาบอกว่ามีรอมียอดขายนะครับมี
รายได้เนี่ยก็วันหนึ่งก็ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทเลยทีเดียว
ค่ะ ร้านนี้เนี่ยเป็นทุกอย่างให้ทุกคนในแถวนี้แล้วจริง
มอบความสุขมอบอาหารอร่อยให้

อะไรโอกาสให้กับคนที่เขายากไร้ ยังไงอะ
คนตกงานทานฟรีเลยคนพิการทานฟรีเลย
เยี่ยมอุ้ยมีตำกระท้อนด้วยเหรอ นี่ตำกระท้อนก็ทานได้แล้วที่สำคัญ
ผู้หญิงที่ตั้งคันหรือว่าท้องอย่างคุณชิสา ไปเลยค่ะคุณชิสา
คุณชิสาคุณไปทานร้านนี้ได้เลยตำแตกใน ใช่ ค่ะกินฟรี
จะได้น้ำลายสอแตกในอร่อย ถูกต้อง ไปลิ้มลองกันได้นะครับ
เปิดบริการทุกวัน สิบเอ็ดโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็น
หมายเลขโทรศัพท์ก็ขึ้นให้แล้วเนี่ยนะฮะเผื่อว่าใครอยู่ที่โคราช
จังหวัดนครราชศรีมากลัวไปไม่ถูกโทรไปสอบถามเส้นทางกันได้นะจ๊ะ
ค่ะถ้าอยู่ริมถนนน่าจะหาง่ายแหละสังเกตจากสีชุดแม่ค้าแล้วกัน
รับรองคุณเบกเอี๊ยดหัวทิ่ม เขาบอกงี้ว่าส้มตำอร่อยไม่อร่อยให้ดูที่ไหนรู้ไหม
ดูที่อะไรเส้นมะละกอเส้นมะละกอสับออกมา ดูได้ว่าร้านนี้อร่อยไม่อร่อย
ต้องเป็นการสับแล้วค่อยใช้มีดเฉือนใช่ไหมใช่บางที่อาจจะเป็นเหมือนอุปกรณ์สำหรับการขูดเส้นโดยเฉพาะ
มันก็จะยาวใช้ปริมาณเยอะ ก็อร่อยคนละแบบเออลองดูลองดู อันนั้นก็ไม่ได้ว่ากันไม่ได้ว่ากัน นะคะ